เพราะว่าอะไรรู้ไหมแฟนเพลงเห็นหน้าเวทีโอ้โหเต้นสนั่น

แฟนเพลงงงไปตามกันค่ะ

เธอต้องป่วยจนถึงขั้นพบแพทย์

เพราะว่าอะไรเพราะว่าเธอมีอาการเครียดสะสมนั่นเอง
อันนี้เธอได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเธอกันค่ะ ไม่ได้ถึงกั
เป็นไบโพล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คือแบบว่าด้วยความที่ ด้วยด้วยเราเป็นนักร้องแบบ
แล้วเราก็เก็บเก็บเก็บเก็บตลอดนอนอยู่เฉยหนูก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย มันมีแบบที่มันแบบดีสุดอารมณ์ดีอืม
ดแล้วก็ไปอารมณ์เหมือนแบบ ดาวสุดหมอก็เลย
ว่าหนูเนี่ยเป็นเกิดจากความเครียดนะตุ๊ดนะความเครียดเหมือนเครียดสะสมอะเหมือนแบบ
เราเจอแรงกดดันก็เลยให้ยาแหละว่าตัวยานอนหลับ มันเป็นยาเหมือนแบบว่า ถ้าวันไหนที่หนูนอนไม่หลับหมอจะให้กินยาตัวนี้ มันเป็นยาที่คลายเครียดอะครับ บางที
อาชีพนักร้องนักแสดงเนี่ยก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกันนะ
เจอข่าวดราม่าจริงบ้างไม่จริงบ้างก็
เกิดอาการเครียดสะสมได้นะคะ แต่ จ๊ะเนี่ยคงไม่ต้องเครียดแล้วนะ บ้านเบิร์นขายออกได้แล้วนะ ที่มีปัญหาอยู่นะ คะ เออเป็นกำลังใจให้นะอย่าเครียดอย่า ใช่ อ๋ อ
ใช่หลายคนก็เป็นห่วงไงว่าเป็นอะไรหรือเปล่า